นี้ต้องขอแสดงความยินดีกับคู่รักสุดแซ่บแห่งวงการบันเทิงนะคะ

นี่จะแซ่บไปไหนนะคู่นี้ถ่ายแบบล่าสุดเนี่ยแซ่บมากเลยนะคะ

เออใช่แล้วค่ะแต่ว่าบรรยากาศภายในงานเนี่ยก็แซ่บไม่แพ้กันนะคะ
โดยมีเพื่อนพ้องพี่น้องในวงการบันเทิงรวมถึงคนในครอบครัวไปร่วมงานกันอย่างอบอุ่น
ท่ามกลางบรรยากาศที่สุดแสนจะโรแมนติกค่ะ
หลังจากที่กุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์กับบี้ทัศภาคจูงมือกันเข้าพิธีแต่งงาน
ตามหลักศาสนาคริสต์ไปเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมา
ล่าสุดว่าที่คุณพ่อคุณแม่สุดแซ่บก็ได้จัดพิธียกน้ำชาตามประเพณีจีน
สวมแหวนและจดทะเบียนสมรสเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา
ท่ามกลางครอบครัวญาติสนิทและเหล่าเพื่อนพ้องในวงการบันเทิง
ไปร่วมแสดงความยินดีกันอย่างอบอุ่น
ก่อนที่จะมีพิธีฉลองมงคลสมรสในช่วงหัวค่ำ
ซึ่งงานนี้เจ้าบ่าวที่หล่อเนี้ยภายใต้ชุดสูตร
กับเจ้าสาวร่างเล็กพร้อมลูกน้อยในคัน
ที่มาในชุดเจ้าสาวสวยฟรุ้งฟริ้งไม่ซ้ำใคร
ก็ควงกันมาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน
ทั้งเรื่องที่สาวกุ๊บกิ๊บเปลี่ยนคำนำหน้าชื่อเป็นนาง
และใช้นามสกุลสามีเรื่องสินสอดและเรื่องทายาท
ซึ่งฝ่ายเจ้าบ่าวเลี้ยงว่าหลังจากคลอดลูกคนแรกแล้ว
อีกสักสองปีก็จะเดินหน้าปั๊มทายาทคนต่อไป
นอกจากนั้นต่างฝ่ายต่างยังให้คำมั่นสัญญาต่อกันแบบหวานหยด

เอ่ยปากขอบคุณสามีที่รักและทุ่มเททุกอย่าง
ทำให้เจ้าตัวเป็นผู้หญิงที่โชคดีที่สุดค่ะ
ไม่ชินเลย

ยังเป็นนางสาวอยู่เขาก็อยากเปลี่ยน ก็
เราก็อยากทำให้ถูกต้องทุกอย่างนะคะ

เพื่อที่จะให้ลูกเนี่ยได้พาสปอร์ตไต้หวันด้วยครับ
ก็บอกลูกว่าเออวันนี้ ป๊าป๊ามาม่าจะแต่งงานแล้วนะอะไร
เป็นป๊าป๊ามาม่าอย่างเป็นทางการแล้ว

ค่ะ ประมาณนี้

เราก็ไม่อยากให้ไปโฟกัสที่ตรงนั้นมาก

ว่าหุ่นเหินเป็นไงเนาะไม่ต้องทำงานแล้วเนาะ

เพราะว่ากิ๊บว่าคือด้วยอายุเขาด้วย
แล้วก็ เราไม่คิดว่าแบบจะมีคนที่อายุเท่านี้
สักกี่คนที่แบบอยากจะมีครอบครัว
อยากจะมีลูก อยากจะแบบ
แล้วเขาเป็นคนที่สู้อะ

เขาทำเพื่อเราเยอะมาก
ถ้าเขาเป็นคนแบบนี้ตลอดไป

คงเป็นผู้หญิงที่โชคดีที่สุดคนหนึ่ง

กิ๊บเป็นคนที่จิตใจดีมากๆครับ

เป็นคนที่คิดดีมาก
แต่กิฟชอบบี้อีกอย่างบี้เป็นคนขี้หึง
เพราะเขาหึงเขาทำให้เราดูสวย
ส่วนแพลนฮานีมูลของทั้งคู่ยังไม่มีการสรุป
เนื่องจากอายุคันของกุ๊บกิ๊บที่ขึ้นเครื่องไม่ได้

อาจจะได้ยกครอบครัวไปเที่ยวแบบพร้อมหน้าพร้อมตาค่ะ
สวัสดี